ครับไปดูข่าวนี้ รถกระบะพุ่งชนท้ายรถมอเตอร์ไซค์กระเด็นไปโดนมอเตอร์ไซคันอื่นๆอีกนะ
เขาบอกมีคนเจ็บห้ารายมอเตอร์ไซค์เสียหายไปเก้าคันรวดครับ
คุณผู้ชมฮะนี่ครับดูนะครับมาแล้วกวาดไปแล้วครับกวาด โอ้ยแล้วคนตรงนั้นเป็นไงอะ โอ้โห ค่ะ
รถกระบะขับมาอย่างเร็วนะครับแล้วก็พุ่งชนท้ายรถมอเตอร์ไซค์เคราะห์ดีนะครับ
เจ็บกันแค่ถลอกฮะโอ้โหเคราะห์ดีจริง
ในคลิปจะเห็นว่ามอเตอร์ไซค์นะฮะ แล่นมาจากทางขวาก่อนนะครับ
จากนั้นรถกระบะสีขาวก็พุ่งชนมอเตอร์ไซคันนั้น
แล้วก็กระเด็นไปชนสามีภรรยาที่จอดรถอยู่ข้างถนน
แล้วก็กระเด็นไปชนมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่เก้า

ใช่ครับทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บห้าคน
กู้ภัยส่งตัวไปทำแผลที่โรงพยาบาลนะครับ
นายจตุรงราตรีเป็นคนขับรถกระบะให้การกับตำรวจโดยอ้างว่า
พอเขาขับมาถึงจุดเกิดเหตุมีมอเตอร์ไซค์แต่จำไม่ได้คันไหนหรอกนะ
ขี่สวนเลนมาตัดหน้าทำให้เกิดการเฉียวชน
มอเตอร์ไซค์เนี่ยกระเด็นไปโดนรถคันอื่นนู่น

มอเตอร์ไซคันแรกที่ถูกนะฮะถูกรถกระบะชนเนี่ย

ที่ไปชนท้ายเขานะครับ

คันที่โดนชนเนี่ยก็คือมาตามทาง
คันหนึ่งที่เขาจอดเหมือนกับจอดสวนอยู่

ตำรวจจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดและสอบสวนพยานเพิ่มเติมนะครับ
แล้วก็จะแจ้งข้อหาดำเนินคดีกันต่อไป
สี่ราย นะครับสามถึงสี่ราย ค่ะ